เดี๋ยวเราจะไปดูเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์บนท้องถนนนะครับ
เราก็จะเห็นคลิปกันทุกวันคลิปของการขับรถปาดหน้ากัน
ลงมาก็โวยวายใส่กันถืออาวุธมาขู่กันก็มีนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดคือคลิปนี้นะครับ
เป็นกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งเป็นแท็กซี่
แต่เขาไม่ได้เปิดเสียงบันทึกไว้บันทึกแต่ภาพ
ขับรถไปตามถนนในศูนย์วัชการถนนแจ้งวัฒนะนะฮะ
แล้วอยู่ก็จะมีรถเก๋งสีดำคันหนึ่ง
แซงซ้ายแล้วก็ปาดฟื๊ด ขึ้นไป อืมคันนี้
อันนี้คือมุมเราคุยกันในมุมที่เห็นภาพก่อนนะ

อ่าแล้วเขาก็จะเอาคลิปมาลงแล้วก็เขียนข้อความอะไรไปด้วยอย่างเงี้ย อืม
แล้วรถยนต์ที่อยู่ข้างหน้าสีดำที่ปาดไปเมื่อสักครู่เนี่ย
คนขับรถคันที่มีกล้องหน้ารถเขาไม่ได้ลงมา
เขามีปืนแต่คนคันหน้าเนี่ยลงมาค่ะอันนี้ถือปืนนะใช่ถือ

มีผู้หญิงคนหนึ่งก็ลงมาที่นั่งมาด้วยกัน
เดินมาบอกคนขับที่อยู่คันหลัง

พอมีการโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียล

ที่ลงมาจากรถเก๋งคันสีดำแล้วก็ถือปืนมาขู่เนี่ยหน้าตาคล้ายกับข้าราชการระดับสูงของสำนักงานปปช.
เพราะว่าในคลิปจริงมันก็ตรวจสอบกันไม่ยากไงทั้งทะเบียนรถ
เพราะว่าเราออกทีวีเราต้องเบลอภาพนะแต่ในคลิปในโลกโซเชียลคือมันเห็นชัดหมดไงฮะ
มันก็มีเรื่องกฎหมงกฎหมายบางข้อบางส่วนนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นว่าผู้ชายที่ลงมาถือปืนแล้วก็ข่มขู่รถที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยนะครับ
แต่ทีนี้พอคนเห็นคลิปนี้เนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหแบบนี้ไม่ไหวนะอารมณ์ร้อนเกินไป
ถึงขั้นลงมาแล้วชักปืนมาขู่กันเนี่ย
คือถ้าสงบสติอารมณ์ไม่ได้แล้วถึงขั้นยิงกันตายขึ้นมาทำยังไง
แต่ว่าบางส่วนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วไอ้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ก่อนจะมาถึงจุดตรงนี้มันเป็นยังไง
คลิปทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางต้นเรื่องมันคือแบบไหน
แล้วทำไมรถคันนี้ที่บันทึกภาพเอาไว้ก่อนจะเอาคลิปมาเผยแพร่เนี่ย
เหมือนกับจงใจที่จะไม่บันทึกเสียงในรถ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นปลายทางแล้วนะคะ เนี่ยนะที่เหลือค่อยว่ากันกันแล้วกัน
เอาเป็นว่าหลังจากที่เป็นคลิปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะครับแล้วก็มีการตรวจสอบกันนะครับ
และพบว่าคนที่ถือปืนลงมาในรถเก๋งคันสีดำนั้นเป็นข้าราชการด้วย
ตกลงก็ใช่จริงนะครับเพราะว่านายพิเศษนาคพันธ์ผู้ช่วยเลขาธิการปปชพร้อมกับทนายความ
วันนี้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสอนอทุ่งสองห้องนะฮะศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
ตรงนี้ก็อยู่ในท้องที่ของสอนอทุ่งสองห้องนะครับแต่ว่าเข้าไปทางหลังสอนอนะฮะ
ตามรายงานนักข่าวบอกว่าก็สวมใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้ามาด้วยนะครับ
แต่ก็ดูออกว่าค่อนข้างเครียด ไม่ได้ให้ข้อมูลไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรก็มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทสุบันอธิเศษรองภูมิกับการสอบสวนสอนอทุ่งสองห้องเปิดเผยว่า
หลังจากที่เห็นคลิปดังกล่าวก็สั่งตรวจสอบทันทีนะครับ
เริ่มต้นจากตรวจสอบไปตามป้ายทะเบียนรถและชื่อผู้ครอบครองจนทราบว่าเป็นรถของนายพิเศษ
ก็เลยเรียกตัวให้มาพบพนักงานสอบสวนเขาก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปนะครับ
พนักงานสอบสวนเลยแจ้งข้อหาไปก็คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวตามประมวลกฎหมายอาญานะครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอาวุธปืนนะฮะ
กฎหมายอาญาต่างมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
แต่ว่านายพิเศษไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวน หลังจากนั้นก็ได้ปล่อยตัวไปนะครับ
ขณะที่นายพิเศษนะครับ มีการเปิดเผยกับสื่อนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย เขากับคุณป้าเดินทางมาทำธุระที่ศูนย์ราชการ
เมื่อสัญญาณเป็นไฟเขียว รถแท็กซี่คันที่ตามหลังมาเนี่ย
ที่ติดกล้องเนี่ย ได้ขับปาดมาด้านหน้า
ก่อนจะเลี้ยวเข้าศูนย์ราชการแล้วก็หยุดรถกระทันหัน
เขาก็บีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้งก่อนจะขับรถแซงไป
แต่แท็กซี่คันนี้กลับขับรถมาด้วยความเร็ว
ขับตามมาแล้วก็บีบแตร่ใส่หลายครั้ง
รวมถึงเปิดไฟหน้ารถ ลักษณะแบบเปิดไฟใส่แบบไม่พอใจ
เมื่อจังหวะรถขึ้นลูกระนาดเขาก็เลยชะลอแล้วก็หยุดรถ
เพื่อถามแท็กซี่คันนี้ว่าขับตามมาทำไม
ส่วนที่เห็นถือปืนลักษณะคล้ายข่มขู่โดยยกขึ้นมาเนี่ย
นายพิเศษอ้างว่าเขาเห็นว่าคือท่าทางไม่ดี
ก็เลยต้องการแสดงให้เห็นว่าเขามีอาวุธป้องกันตัว
ไม่ได้คิดจะลั่นไกลอะไรเลยแค่ป้องกันให้ถูกหยุดไล่ตามเท่านั้น

ก็ขับรถหายไปทางอื่น

อยากให้สังคมเห็นคลิป

ไม่ใช่ว่าเห็นคลิปที่เกิดเหตุตรงนี้แล้วเนี่ย

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ในคลิปจะเห็นว่าเขาเข้าไปห้ามด้วยนะคะ
นายกิตติคมศรีศุกร์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบตุลาคมนะคะประมาณบ่ายสาม
เขาก็เข้าเวรนั่งอยู่ที่ป้อมห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบเมตร
หันไปเห็นผู้ชายที่ขับรถเก๋งสีดำ
กำลังยืนเอาปืนเล็งใส่รถคันข้างหลัง

ตอนแรกนึกว่าเป็นลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุชนท้ายกัน
ก็เข้าไปไกล่เกลี่ยเพราะไม่อยากให้มีเรื่อง
แล้วก็ช่วงจังหวะนั้นเป็นชั่วโมงเร่งด่วนกลัวว่ารถจะติด
เขาก็เข้าไปพูดในลักษณะที่ว่าถ้าตกลงกันได้แล้วก็แยกย้ายนะ

ซึ่งผู้ชายที่ขับรถเก่งสีดำก็บอกว่า
ปืนผมผมมีใบอนุญาตนะ

ส่วนผู้หญิงที่นั่งมากับรถเก๋งสีดำคันนี้
ก็ลงมาจากรถเข้าไปคุยกับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะคะ
แต่ก็ทางเจ้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่า
ไม่ได้ยินว่าคุยอะไรกัน
ส่วนตัวคิดว่าชายที่ขับรถเก่ง

เพราะดูจากลักษณะถ้าจะลั่นไกลคงทำไปแล้ว

แล้วก็พอทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าไปห้าม
คนขับรถเก่งสีดำก็ยอมกลับเข้าไปในรถแต่โดยดี
ไม่ได้มีการต่อว่าฝ่ายแท็กซี่ที่ขับตามมา
นะคะ มันชนกันไงอ่าผมมองไปผมคิดว่ารถมันชนกันผมก็เลยเดินไปดู เดินไปดูพอดีก็เห็นลุงอีกคันรถเก๋งคันสีดำอะ อ่าเขาชักปืนขึ้นมาแล้ว คือชักรอแล้วไง ส่วนคู่อีกคันหนึ่งก็เป็นแท็กซี่ครับแท็กซี่สี เหลืองเหลืองเขียวน่าจะมี
เรื่องมาจากข้างนอกหรือเปล่าน่าจะเป็นขับรถเบียดอะไรเบียดกันมาหรือเปล่าครับ
พอมาถึงจังหวะนี้พอดีเขาน่าจะเป็นลูกระนาดนะ

ผมคิดเอ้า คิดในใจตัวเองว่าเป็นอะไร
เขาก็บอกว่าไอ้ผู้ชายคนที่มีปืนเขาบอกว่า
เขาคิดว่าผมผมไปอะไรมั้งครับประมาณเนี้ย
เขาบอกปืนผมมีทะเบียนเช็คดูได้ตรวจสอบดูได้อะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เมียเขาไปคุยอะไรกับแท็กซี่ไม่รู้ สัก
ประมาณสักนาทีสองนาทีอะไรไหมนะ

แล้วแกก็เดินออกมาแล้วแกขึ้นรถไป

อืม พี่บอกเขาว่าไงตอนที่พี่ไปบอก

แยกย้ายกันเถอะถ้าไม่มีอะไรตกลงกันแล้วก็แยกย้ายกันไป

ก็ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวแท็กซี่คู่กรณีอยู่นะครับ ค่ะ

มูลเหตุจูงใจที่แท้จริงมันเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
แต่เอาเป็นว่าก็อย่างที่คุณเขมสอนบอกนั่นแหละ
คือยังไงซะคุณชักปืนมา

ใช่หลายเหตุการณ์นะคะหลายคดี
ใครที่มีปืนไว้ในครอบครองแล้วมักจะเนี่ย

แล้วตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วแต่ทีนี้เขาเป็นราชการข้าราชการด้วยไง
ทางคณะกรรมการปปชนะครับนายวรวิทย์สุขบุญเลขา
การปปชบอกว่าตอนนี้ก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคลิป
รีบมารายงานข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยด่วนที่สุดแล้ว
แต่ว่ายังไม่เจอตัวนะครับเดี๋ยวทางปปชก็จะรอฟังข้อเท็จจริงก่อนว่า
เออมันเป็นอะไรยังไง เรื่องการจะต้องลงโทษไหมอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง อืม นะคะ อืม